คุณผู้ชมฮะเรื่องของผู้ป่วยรอเตียง

มีผู้ป่วยรายหนึ่งคุณต้องไปกางมุ้ง
งมุ้งรอเตียงอยู่หน้าสอนอนางเลิ้ง
สถานีตำรวจนครบานนางเลิ้งเลยนะฮะ
โดยเป็นผู้หญิงและบอกว่าจริงที่บ้านไม่ได้ไล่ออกมานะ
แต่ตัวเธอเองกลัวจะเอาโควิดไปติดคนอื่น
ก็เลยต้องมากางมุ้งรอแบบนี้เลย
ไม่รู้จะรอที่ไหนมารอที่สอนอมันปลอดภัยดี

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องคอยมาดูแลความปลอดภัยให้
และอย่างหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ของเพจหนึ่ง
คือเพจเส้นได้นะฮะซึ่งเป็นเพจที่เขารวมตัวกัน
ในการช่วยเหลือคนในสังคมเหมือนกันนะครับ
ได้โพสต์เคสสะเทือนใจเคสนี้
บอกว่าเราพบผู้หญิงที่ไปตรวจเชิงรุกสำนักงานเขตป้อมปราบ
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ แล้วพบว่าติดเชื้อ
ผู้ป่วยเลยต้องตระเวนกางมุ้งนอนไปเรื่อย
คือไม่ได้มาอยู่ที่สอนอตั้งแต่วันแรกนะคุณนะ
ตรวจพบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
กางมุ้งนอนไปเรื่อยจนกระทั่งเมื่อคืนนี้
งมุ้งนอนที่หน้าสอนอนางเลิ้ง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบเรื่องก็ส่งเรื่องเข้ามาให้ทางเพจของเส้นได้
ช่วยประสานงานเพื่อส่งผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษา
เบื้องต้นก็ผู้ป่วยวัยหกสิบปีเป็นผู้หญิงนะครับ
มีอาการไข้ปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
ทางเพจเองกำลังหาความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง
ตอนดึกตอนดื่นนะฮะแล้วก็พยายามโทรหาหน่วยงาน
บอกว่าหน่วยงานปิดทำการใครติดต่อหน่วยงานสื่อหรือที่พักอะไร

เขากระจายแบบนี้กระจายข่าวออกไปทางสื่อด้วย
และจากที่ได้พูดคุยกับผู้ป่วยเนี่ย

ผู้ป่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าอยู่บ้านไม่ได้เอง
เพราะผู้ป่วยกลัวจะเอาเชื้อไปติดกับครอบครัว

ก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการกักตัวด้วยนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่ทางเพจเส้นได้เขาเอามาโพสต์ไว้

บอกคุณป้าคุณป้ารอการช่วยเหลืออยู่เหรอ
คุณป้ารอแป๊บนึงนะพวกเรากำลังประสานให้นะครับ
ทีนี้จากการประสานนี่แหละครับ
ทำให้ล่าสุดเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งคุณ
มารับตัวของคุณป้าวัยหกสิบปีนี้แล้ว
เพื่อไปส่งรักษาที่โรงแรมรัตนโกศิลป์

โดยคุณป้าวัยหกสิบปีเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคุณ
บอกว่าทำงานเป็นแม่บ้านอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านเขตพระนคร

วันแรกนะพอไปตรวจคือวันที่ยี่สิบห้า
ป้าตัดสินใจเลยออกมาจากบ้านเลย
มานอนแถวแยกผ่านฟ้าลีลาศก่อน

ก่อนหน้านี้ลูกสาวก็ติดต่อไปยังโรงพยาบาลหลายแห่ง
โทรเอ่ยสายด่วนหนึ่งหกหกแปดเอง

ทีนี้ครับรอก็รอได้
ทนรอโดยออกมานอนข้างถนน

แล้วก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้ว
มีทางเพจมาช่วยมีสื่อช่วยกระจายข่าว

คือดีใจมากแหละอยากไปรักษาตัว
กลัวอาการกำเริบเพราะป้าก็อายุเยอะแล้วเหมือนกัน

ก่อตั้งเพจเส้นได้กลุ่มเส้นได้นะ

ก่อตั้งก็คือนายคริสโปตรนัน
อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ

ว่าผู้ป่วยรายนี้มีเอกสารยืนยันชัดเจนจากโรงพยาบาลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริง
ทีนี้ครับทางกลุ่มเองก็ประสานกับโรงพยาบาลต่าง
รับนะคุณว่ายากมากในการประสาน
เพราะแต่ละที่แต่ละแห่งเขาก็ปฏิเสธเขาบอกว่าเตียงเขาเต็ม
แต่ยังโชคดีนะที่บังเอิญเจอที่แห่งหนึ่งเนี่ย

ค่ะ ทีนี้ทางกลุ่มบอกโอ้โหถ้าไม่มีเตียงนะ
ก็ต้องเตรียมเต็นต์มาให้ผู้ป่วยได้นอนพักก่อน
เพราะจริงที่คุณป้าเขาเตรียมมาเป็นมุ้งคุณ
เป็นมุ้งบางเลยแต่ว่าทางเพจเนี่ยเตรียมเต็นต์ใหม่ให้
แต่โชคดีที่คุณป้าได้รับการช่วยเหลือพอดี
ตอนจังหวะที่คุณป้าขึ้นรถพยาบาลนะ

คุณแต่เอางี้ตอนที่มันเป็นข่าวออกมา
ที่บอกว่าไปกางมุ้งใช่ไหมแล้วก็นอนอยู่หน้าสอนอนางเลิ้ง
ดิฉันก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วตำรวจล่ะ
ตำรวจที่ปฏิบัติงานอยู่ที่สอนอนางเลิ้งล่ะจะต้องทำยังไง

คือเขามีมาตรการออกมาอย่างวันนี้
เขาจะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
คือบอกเลยว่าเดี๋ยวจะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทุกสามชั่วโมง
ก็ฉีดครั้งที่หนึ่งตอนหกโมงเช้าที่ผ่านมา
แล้วเดี๋ยวจะมีฉีดอีกตอนเที่ยงด้วย
รวมถึงอีกรอบนึงก็คือตอนบ่ายสามโมง

จากประชาชนที่รอเตียงแบบนี้มา
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจะประสานกับหน่วยงาน
เพราะผมเชื่อว่ามันมีเคสแบบนี้อีกหลายเคส
รออยู่ที่บ้านเอ่ยรอด้วยความหวังเอ่ย
ไม่มีรถมารับไม่มีโรงพยาบาลรับการรักษา

ใช่แต่คือกังวลไงคะว่าถ้าเกิดว่ามีเคสแบบนี้เยอะ
นอนที่อื่นเยอะแล้วเป็นผู้ป่วยติดเชื้อด้วย
คนอื่นรอบจะเป็นคนเสี่ยงสูงนะ
วันก่อนก็มีนะข่าวของแรงงานผู้ชายคนหนึ่ง
คือห้องเช่าไม่ยอมให้เข้าไปในห้องเลย
ก็ต้องมารออยู่ริมถนนไม่รู้จะนอนที่ไหนตากแดดตากฝนนะฮะ